คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้นะคะ

แล้วก็เป็นคดีที่ทำให้ประเด็นที่ว่า

อย่างจริงจังนะคะคดีของน้องนิน่าค่ะ

หาดใหญ่สงขลาแต่กลับมาถูกคนร้าย

ข่มขืนน้องทำร้ายร่างกายน้อง
น้องเสียชีวิตชิงทรัพย์ด้วย
แล้วก็อำพรางให้ดูเป็นเหมือนอุบัติเหตุ

แล้วตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำ

โรงพักท้องที่ได้นะคะ

ไม่สามารถไปคุมขังอยู่ที่โรงพัก

เพราะไม่รู้ว่าชาวบ้าน
ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดของน้องนิน่า

เขาก็ไปรอกันที่โรงพักด้วยซ้ำ

สพคลองหอยโข่งชั่วคราว

อยู่ที่สพคลองหอยโข่ง

ในพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือป้องกันความวุ่นวาย

อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

วันนี้คุมตัวออกมานะ ตอนแรกก็กลัวว่าจะ
คิดสั้นอะไรหรือเปล่าไม่มีใครเยี่ยมนะคะ

ตำรวจสพบังกล่ำนำรถ
เพื่อจะนำตัวไปในพื้นที่สพบางกล่ำ

ในจุดที่ยังไม่ได้ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
คือมันจะมีจุดที่บังหมัดจอดรถเก๋ง
หลังจากไปชนน้องนิน่าแล้วอะค่ะ

เพราะเมื่อวานคุณผู้ชมดูภาพการทำแผนเมื่อวานนะ
ภาพซ้ายมือนะญาติพี่น้อง
ชาวบ้านคนในพื้นที่เขาโกรธแค้นพฤติกรรมของบังหมัดนะคะเนี่ย

ก็เลยมีบางจุดที่ยังไม่ได้ทำแผน
วันนี้ไปทำแผนเพิ่มนี่นะคะ

คือจุดที่รถของน้องนิน่าโดนชน
พื้นที่ตรงนี้นะคะมันค่อนข้างชันพอสมควร
นี่ค่ะก็ไปชี้จุดตรงนี้อีกจุดหนึ่ง
พอชี้จุดประกอบสำนวนคดีเสร็จ
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มที่สพบังกล่ำ
แล้วก็ทำเรื่องฝากขังผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส์คัดค้านการประกันตัว
แล้ววันนี้คุณผู้ชม บังหมัดตอบคำถามสื่อมวลชน
แล้วคุณผู้ชมลองฟังคำตอบของบังหมัดนะ
หมัดบอกว่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
ฝากบอกถึงผู้หญิงที่ต้องไปไหนมาไหนคนเดียวตอนกลางคืน
ว่าให้ระมัดระวังตัวอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวมันอันตราย
นี่ไปเตือนผู้หญิงเขาคือผู้หญิงเขาไปไหนมาไหนคนเดียว

นักข่าวอย่างนี้ว่าผู้หญิงอย่าไปไหนตอนกลางคืนนะมันอันตราย
ไปคนเดียวนะ เดินทางหลายๆคนจะปลอดภัยไว้ใช่ไหม

แล้วน้องรูปร่างดีหน้าตาดีเห็นแล้วตั้งใจจะตามไปเพื่อจะไปข่มขืนน้อง

พอวันนี้ก็บอกว่ารู้สึกสำนึกผิดที่ทำลงไปถ้าย้อนเวลาไปได้จะไม่ทำ
แล้วก็ฝากเตือนผู้หญิงทุกคนว่าอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวเพราะมันอันตราย
แต่ผู้หญิงเขาไปไหนมาไหนคนเดียวคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรเขาอยู่ดีนะคะ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมัน
อันนี้ที่เป็นหลักฐานสำคัญนำมาซึ่งจับตัวคนร้ายก็คือบังหมัดคนนี้ได้
บังหมัดบอกเห็นน้องนิน่าแล้วตั้งใจจะไปข่มขืนเขาอะ
นะคะ คือตอนที่ตำรวจสอบปากคำบังหมัดเพิ่มที่สภ.บางกล่ำเนี่ยนะคะ
ญาติของน้องนิน่าไปรอดูหน้าบังหมัดแบบชัด
ที่ญาติญาติบอกขอไปดูขอไปอีกรอบหนึ่ง
เพราะเมื่อวานนี้ตอนที่นำตัวบังหมัดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยค่ะ
ไม่ได้เข้าใกล้แล้วคนเยอะไม่ทันได้เห็นหน้า
ญาติบอกขอหน่อยเถอะ ขอเห็นหน้าชัดหน่อยเถอะนี่นะคะ
และระหว่างที่ตำรวจ คุมตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดสงขลา
ญาติของน้องนิน่านี่ค่ะไปรอเลยไปรอที่รถตู้ตำรวจเลยนะคะ
แล้วไปตะโกนด่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูช่วงจังหวะตรงนี้ค่ะ
เล่นน้ำนี่มันนอนบายใจเลย ทะเลนะเขาโลกเอง เฮ้ยมึงอยาก มึงโลกเองนะ ไอ้นี่มึง ฟังผมนี่
เรียนเลยครับพี่ ไม่อยากเล่นนะเลยเบียก
มันไม่กระตกกระตากเลย มันน่าเฉยไม่พอใจครับ
คือในจิตใจผมว่าคนบันนีไหวไม่ได้ไหวมากก็ได้
หลอกโลกทำคนอื่นลาวมันไม่มีจิตสำนึก
นี่ฮะวันนี้ตำรวจถึงต้องรีบคุมตัวไปทำแผนแต่เช้าในจุดที่ยังไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะในคดีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะถูกพูดถึงเยอะมากจริงนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นประเด็นแรกเนี่ยก็คือลักษณะของการก่อเหตุข่มขืนเนี่ยค่ะ
ว่าโทษควรจะหนักถึงขั้นประหารชีวิตหรือไม่
มีการออกมารณรงค์พูดกันอีกครั้งหนึ่งว่า ข่มขืนเท่ากับประหารชีวิตนะคะ
แต่มีอีกประเด็นนึงที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของเหยื่อค่ะ
น้องนิน่าใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะแล้วเสื้อเป็นเสื้อคลุมแบบมีฮูตคลุมศีรษะ
ใส่กางเกงขายาวด้วยนะคะน้องแต่งตัวมิดชิดมาก
ดังนั้นเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ก็ต้องขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า
อย่าโทษเหยื่อ ในคดีข่มขืนเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของเหยื่อเพราะว่าจากการค้นหาข้อมูลคดีเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ
อนาจารย์หรือว่าข่มขืนเนี่ยค่ะผู้ที่ตกเป็นเหยื่อส่วนใหญ่คือจริงๆแล้วเขาแต่งกายมิดชิดรัดกุมนะคะ
ไม่ใช่ชุดโป๊เปลือยใดนะคะแต่ถึงแม้ว่าผู้หญิงเขาจะแต่งตัวอย่างไรก็ตาม
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับเขาไม่ว่าจะทำร้ายร่างกายจะชิงทรัพย์หรือว่าถึงขั้นรุนแรงข่มขืนและฆ่าแบบนี้
นี่ค่ะประเด็นนี้ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะ
คือบางคนจะไปบอกว่าก็เนี่ยไปแต่งตัวยังไงล่ะสำหรับคดีทั่วไปเวลามีคดีข่มขืนอนาจารย์อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
แต่น้องนิน่าเธอไม่ได้แต่งตัวอะไรที่จะทำให้โอ้โหลักษณะไปทางที่ทำให้รู้สึกล่อแหลมอะไรอย่างนี้เลย
คือจริงแล้วผู้ที่ตกเป็นเหยื่อคดีข่มขืนส่วนใหญ่ทั่วโลกเลยนะคะ
เหยื่อเขาไม่ได้แต่งตัวโป๊เหยื่อแต่งตัวมิดชิดด้วยซ้ำ
คืออย่างตอนนี้ก็มีโครงการอย่างคุณซินดี้สิริญญาค่ะ
เขาก็ทำโครงการที่เป็นโครงการของไทยแล้วก็เป็นระดับสากลเลย
ไม่ต้องมาบอกว่าผู้หญิงควรจะแต่งตัวยังไง
เพราะต่อให้ผู้หญิงแต่งตัวโป๊สมมุตินะคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาข่มขืนเขาอยู่ดี
ก็อย่างที่บางหมั่นบอกคือคนจะทำยังไงมันก็ทำใช่ไหม
เพราะบอกพอเห็นเขามาคนเดียว ก็นั่นแหละนะฮะ ใช่
เดี๋ยวจะมีคนที่เขาออกมาให้ความคิดเห็นทางด้านนี้ด้วย

ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ย
เราได้ไปคุยกับภรรยาของบังหมัด ค่ะ

ตอนที่ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีกลับไปที่บ้านที่พัทธลุงนี่แหละนะครับ
แล้วตำรวจก็ตามมาจับกลุ่มตัวหลังจากไล่ดูหลักฐานต่าง
ในที่เกิดเหตุแล้วก็กล้องวงจรปิดนะครับ
คือเมื่อวานภรรยาหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกใช่ไหม
บอกความจริงบังหมัดเขาเป็นคนดีนะ
เราก็เออไหนลองไปดูพื้นที่อีกทีนึงซิ

อีกภาพหนึ่งคือภาพวันที่ตำรวจไปควบคุมตัวบังหมัดที่บ้าน
ยังมีร่องรอยต่างที่ ลักษณะรอยขีดขวน
หลักฐานต่างเนี่ยแล้วก็ควบคุมตัวไป
ทีแรกไม่เจอใครนะลองเรียกดูเนี่ย
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งภรรยาของบังหมัด ก็เปิดประตูบ้านออกมา
คือร้องไห้ออกมาเลยล่ะ ค่ะ นะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ต้องปิดบ้านเงียบ
ไม่ยอมเปิดประตูบ้านเลยเนี่ยเธอกลัว กลัวว่าจะถูกญาติของผู้ตายเนี่ย
บุกมาทำร้ายถึงบ้าน เธอบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกทั้งน้ำตาเลยนะฮะที่คุณนฤทธิไปสัมภาษณ์เนี่ยคุณนฤทธิ์บอกมานะครับ
เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุ สามีก็คือบังหมัดกลับมาที่บ้านนะ
ก็หลังจากนั้นคงจะก่อนจะเกิดเหตุหมายถึงก่อนถูกจับกลุ่มตัวนะ

กลับมาถึงก็ทำตัวปกติดีทุกอย่างกลับมาก็มาซักผ้า
แล้วก็เอาอาหารไปให้แม่ของบังหมัดที่ตอนนี้ป่วยอยู่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ
หลังจากนั้นมีตำรวจนอกเครื่องแบบมาที่บ้านแล้วก็มาควบคุมตัวสามีไป
เธอบอกเธอตกใจมากตอนนั้นก็พยายามถามตำรวจว่า
สามีเธอไปทำอะไรผิดมาแต่ตำรวจก็ไม่ยอมบอก
บอกแค่ว่าเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพัก
จนสุดท้ายนะฮะเธอบอกว่าเธอก็มาทราบความจริงว่าสามีเธอไปก่อเหตุ
คือเป็นฆาตกรลงมือ ข่มขืนแล้วก็ฆ่าแล้วก็ชิงทรัพย์เด็กหญิงวัยสิบห้าปี
บอกตอนนั้นช็อกทำอะไรไม่ถูกถึงขั้นแบบอื้อหือ
คือไม่อยากจะเชื่อว่าสามีที่คบหาอยู่กินกันมายี่สิบกว่าปีเนี่ย
ปีเกือบสามสิบปีจะทำเรื่องแบบนี้ได้ที่ผ่านมาตัวบังหมัดเนี่ยสามีเธอ
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องชู้สาวนะครับไม่เคยมีพฤติกรรมในการอนาจารย์เด็กมาก่อน
ถามว่าแล้วคดีที่เกิดขึ้นปีสองห้าสี่ห้าที่เคยถูกดำเนินคดีเนี่ย
ถูกฟ้องข้อหาอาณาจารย์เด็กอันนี้สามีบังหมัดบอกนะฮะ
บอกว่าจริงแล้วตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการสมยอม แต่พ่อแม่เนี่ยเขาไม่ยินยอมนะฮะ
ก็เลยต้องมีการฟ้องร้องกันเพราะพ่อแม่เขาไม่อยากให้ลูกสาวเป็นเมียน้อยอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้ภรรยาของบังหมัดเขากล่าวอ้างนะ แต่ความจริงแล้วจะสมยอมไม่สมยอมเนี่ย
เด็กเยาวชนเนี่ยไม่ได้ ใช่ไหมฮะตอนนั้นอายุสิบห้าเองนะฮะเด็กเนี่ยนะครับ ค่ะ
เธอบอกว่าที่ผ่านมาสามีเธอเป็นคนขยันทำมาหากินนานจะกลับบ้านทีนะฮะ
ก็ไปทำงานที่อื่นนะครับนานกลับบ้านทีแต่เป็นคนรักครอบครัว
กับบังหมัดมีลูกกันสามคนบังหมัดจะสอนลูกเสมอสอนตลอด
ว่าให้เป็นคนดีบังหมัดเป็นคนรักลูกมากทำมาหากินก็ส่งเงินส่งเสียมาเลี้ยงดูลูกทั้งสามตลอด
จนทุกคนเนี่ยมีการมีงานที่ดีนะครับไม่คิดว่าสุดท้ายสามีจะมาก่อเหตุแบบที่
เธอใช้คำว่าก่อเหตุแบบไม่น่าให้อภัย เธอบอกว่าเธออยากจะเข้าไปกราบขอขมาพ่อกับแม่
และครอบครัวของน้องนิน่ากับสิ่งที่สามีเธอได้ทำลงไป ฝากขอโทษไปถึงครอบครัวของน้องนิน่า
อยากจะไปขอเข้ามาครอบครัวนะแต่ต้องขอเวลาสักระยะหนึ่งก่อนเดี๋ยวจะไป
ไม่ต้องคิดมากนะคืออย่างที่มันเคยนั้น คือมันเป็นเอทุดวิจัยบางที่อารมณ์โช

ฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวเต้นค่ะคือ คือต้องให้กำลังใจโหลค่ะ
คือหน้าหว่าโมงนี่เนาะเล่นกันตรง

ติ ค่ะ ขาดสติมันทำไปแล้วอะไรเงี้ย
ซึ่งพอทำไปแล้วตามมานะทุกวันนี้ก็มีสติขึ้นมา
เขาก็นึกทุกข์ใจไหมเขาก็ทุกข์ใจแล้วเขาก็คิดได้แล้ว

ว่าใครสักคนหนึ่งจะไปก่อเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดดูให้ดี
เพราะมันไม่ส่งผลดีกับใครเลย
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่เขาสูญเสียหรือว่าฝั่งของครอบครัวตัวเอง
อย่างภรรยาบังหมัดวันนี้บอกว่าสิ่งที่บังหมัดทำลงไปเนี่ย
มันไม่ได้ส่งผลไปถึงความสูญเสียของครอบครัวน้องนิน่าเขา
แต่มันก็ส่งความสูญเสียส่งผลกระทบมาต่อครอบครัวของตัวเองด้วย
เนื่องจากคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยลูกเมียเนี่ยพ่อแม่ลูกเมีย
ขาดเสาหลักของครอบครัวหมดเลยนะฮะ
ภรรยาของบังหมัดนะครับวันนี้ได้พาคุณนฤทธิ์ ไปดูแม่ของบังหมัดนะฮะ
แม่บังหมัดก็อายุเยอะแล้วนะครับบังหมัดนี่สี่สิบเก้าแม่ก็อายุเยอะแล้วนะฮะ
ตอนนี้ป่วยนะฮะเป็นโรคความจำเสื่อมนะครับอันไซเมอร์นะครับ
เธอก็ต้องรับหน้าที่ดูแลแม่บังหมัดต่อไป
หลังจากนี้เธอบอกว่าจำเป็นต้องให้แม่บังหมัดอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่ง
เพราะว่าบ้านหลังนี้มันจะแน่นหนาหน่อยนะฮะ
แล้วก็ทำให้แม่เนี่ยออกไปเดินข้างนอกไม่ได้
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหพอเวลาใครไม่อยู่บ้านแล้วแม่ออกไปเนี่ย
เนี่ยท่านผู้ชมครับ คือภรรยาบังหมัดยืนยันว่าไม่ได้ขัง
แต่จำเป็นต้องล็อกเอาไว้อย่างนี้ค่ะนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
เวลาที่ไม่มีใครอยู่ดูแลเนี่ยแล้วแม่บังหมัดออกมาจากบ้านที่อยู่กันเนี่ย
หลงขึ้นเขาไป วันหนึ่งขึ้นเขาแถวบ้านไปสามรอบก็มี
ต้องไปตามกันนะฮะอย่างวันนี้ไปเนี่ยคุณนฤทธิ์บอกว่า
พอเปิดประตูเข้าไปดูเนี่ย แม่บังหมัดคิดว่าคุณนฤทธิ์เป็นลูกชาย
คือพอเห็นเนี่ยเรียกแบบนึกว่าเป็นลูกชายแล้วเรียกแล้วเข้าไปกอด
เรียกเข้ามากอดเลยนะฮะคือตอนนี้แม่บังหมัดก็ยังไม่รู้ว่า
เกิดอะไรขึ้นกับลูกชายอะ มาแล้วผมมาแล้ว มาแล้ว นี่มาแล้ว โอ้ไม่ได้อะรอยรอย มาแล้ว คือตั้ง
ไม่ไม่ครั้งก็คือเขาจะเดินชุนโดยที่ว่าเออเขาไม่รู้ว่าบ้านก็อยู่ไหน มีประวัติชุนมาสามหมดแล้วค่ะ คือไปนอนเหมือนเขา ไม่ใช่ในตำบลนี้นะไปอีกตำบลนึงมาแกไม่รู้เรื่อง บอกไปแกลืมแกไม่รู้หรอก เคยมีมี ยังไงฮะ
เราก็ลองไปคุยกับเพื่อนบ้านแถวนั้นนะฮะเพื่อนบ้านบางหมัดนะครับ
ข้อมูลบอกว่าตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
เหตุการณ์ข่มขืนแล้วก็ฆ่าเด็กสาววัยแค่สิบห้าปีที่บังหมัดก่อเหตุ
ทุกคนบอกว่าไม่อยากจะเชื่อสายตานะฮะที่ เห็นในทีวีแล้ว
โอ้โหนี่บังหมัดจริงเหรอนี่ที่ไปก่อเหตุ
โดยก่อนที่บังหมัดจะถูกจับตัวที่บ้านเนี่ย
ชาวบ้านบางคนบอกว่ายังนั่งคุยกับบังหมัดอยู่เลยนะตอนเช้า
หลังจากเขาไปก่อเหตุมาแล้วกลางคืนนะเขากลับมาที่บ้าน
ตอนเช้ายังนั่งคุยกันอยู่เลยเอ้าตอนเย็นเนี่ยตำรวจมาจับแล้ว
ตอนที่คุยกันดูบังหมัดยังทำตัวปกติอยู่เลย
โอ้ช็อกมากเลยครับ ผมไม่ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำ
ผมยังไม่เชื่อสายตาตัวเองที่ผมได้เจอในโทรทัศน์นะครับ
ก็มาปกติทุกครั้ง นั่งคุยหน้าบ้าน
ใช่มาก็มาบ้านพี่น้องอะไรปกติ
ก็คุยแบบทักทายกันปกติมาเมื่อไหร่อะไรแบบนั้น
กลับมาเมื่อไหร่เขาก็บอกว่าเพิ่งกลับมา
คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่วัดป่ายางค่ะ
จัดพิธีศพของน้องนิน่าเป็นคืนที่สองนะคะ
พ่อของน้องบอกว่าจนถึงตอนนี้
ยังโกรธแค้นกับสิ่งที่บังหมัดได้ทำไว้กับครอบครัวของคุณพ่อเอง
ถ้าเป็นไปได้พ่อบอกเลยว่าประหารชีวิตบังหมัดได้ไหม

ลูกของพ่อกำลังจะเติบโตมีอนาคตที่ดี
ต้องมาจบชีวิตลงแบบนี้
แม่ของน้องนิน่าค่ะบอกว่าวันนี้ถือว่าครบสามวันของการจากไปของลูกสาว
แม่บอกก็รู้สึกแปลกเหมือนลูกสาวมาหา
ที่นอนของลูกก็พับเก็บไว้เรียบร้อย
แต่กลายเป็นว่า หมอนผ้าห่มที่ลูกเคยนอนกระจัดกระจายเหมือนมีคนมานอนในห้อง
ทั้งทางที่ห้องล็อกกุญแจเอาไว้เป็นอย่างดี
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณของลูกสาวที่ยังไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตกลับมานอนที่ห้องนอนของตัวเอง
น้องนิน่าได้ร่วมกันร้องเพลงอยู่ตรงนี้ของคุณพงศิษฐ์คัมภีร์นะคะ
และเพลงฉันจะมีเธออยู่ของคุณสิงโตนำโชค

น้องนิน่าจะอยู่ในใจของเพื่อนตลอดไปค่ะ
คุณผู้ชมคะจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมสามวันนะคะ
ชาปนกิจในวันที่สี่มีนาคมนี้ค่ะ ครับ
ส่วนที่จุดเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชม
ทีมข่าวของเราย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง

และจุดที่น้องนิน่าเสียชีวิต
ตลอดเส้นทางห้ากิโลนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าคือตัดเลยตัดย่าตัดอะไรที่มันขึ้นสูงเนี่ย
ก็จะได้มองเห็นโล่งเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะได้มองเห็นชัด
แม่ค้าที่ขายโรตีสายไหมอยู่ริมถนนจุดที่น้องนิน่าเสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะที่มาจัดการถางย่าให้ดูสะอาดตา

คือยอมรับว่าตอนกลางคืนเส้นทางนี้เปลี่ยวจริง

จุดนี้ถ้าเป็นไปได้ติดไฟเพิ่มได้ไหม

ทีมข่าวก็ได้มีการสังเกตการณ์นะคะ
จุดที่น้องนิน่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ก็ตอนกลางคืนจะเป็นแบบนี้
มันก็มืดจริงนะคะ ไม่มีไฟส่องสว่างค่ะ
พอยิ่งดึกเนี่ยรถก็ยิ่งน้อยลงเรื่อย
ทีมข่าวก็ลองขี่รถจักรยานยนต์ตามเส้นทางที่น้องนิน่า
ครับ ส่วนจุดร่องกลางถนน ที่คนร้ายเบียดรถน้องตกลงไปอะค่ะ
ก็ลึกประมาณเมตรหนึ่งทีมข่าวก็ลองขี่รถจักรยานยนต์
แล้วมองไปที่จุดน้องถูกทำร้ายถ้าตอนกลางคืนนะคะ
ในร่องกลางถนนจุดที่น้องนิน่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตตรงนั้นนะ
ถ้าขี่รถผ่านมองไม่เห็นนะคะถ้าตอนกลางคืนมองไม่เห็นจริงมันมืดเลยอะค่ะ ครับ
คุณผู้ชมครับด้านหลังของผมคือร่องกลางถนนนะครับ
คือจุดที่น้องนิน่าถูกคนร้ายทำร้ายข่มขืนจนเสียชีวิตนะครับ
หากคุณผู้ชมดูด้านหลังนะครับจะเห็นได้ว่าไฟส่องสว่างบริเวณตรงนี้นะครับ
แทบไม่มีเลยนะครับการที่คนผ่านไปผ่านมาหรือว่าผมมองจากริมถนนมองเข้าไปนะครับ
ความลึกของร่องถนนเนี่ยสักประมาณหนึ่งเมตรจะมองไม่เห็นเลยนะครับว่า
วันนั้นคนร้ายได้ทำอะไรกับน้องนิน่านะครับบริเวณ เกาะกลางถนนนะครับ
มองไม่เห็นแสงไฟเลยนะครับไม่มีแสงไฟอยู่บริเวณโดยรอบของถนนตรงนี้เลยนะครับ
การที่ผมขับรถแล้วจะผ่านไปผ่านมาเนี่ยหากมองลงไปเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่า
เห็นอะไรบ้างครับน้องนิน่าถูกทำร้าย นะครับ
ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาจะมองไม่เห็นแน่นอนนะครับ ทีมข่าวบอกว่าถ้าขี่รถผ่านขับรถผ่าน
จุดที่น้องนิน่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะตอนกลางคืนคือมองไม่เห็นแน่นอน
ถ้าไปยืนอยู่ริมถนนล่ะจะมองเห็นไหมครับทีมข่าวก็ลองไปยืนอยู่ริมถนน
ถ้าเป็นตอนกลางคืนจุดที่เป็นร่องกลางถนนที่น้องนิน่าถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่เนี่ยนะ
ก็มองไม่เห็นเหมือนกันมองไม่เห็นมันเป็นจุดที่อับสายตาคนจริงๆอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คำถามคือแล้วทำไมตรงนี้ไม่มีไฟทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ติดตั้งไฟ
ทีมข่าวไปถามนะคะไปถามนะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่า
ถนนเส้นทางปกติที่ไม่มีบ้านคนไม่มีทางแยกไม่มีที่กลับรถ
จะไม่มีไฟอยู่แล้วเพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าต้องติดตั้งไฟ
แล้วจุดเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยเป็นทางตรงอย่างเดียว สี่ถึงห้า กิโลก็
เลยไม่มีการติดตั้งไฟเราได้คำตอบมาแบบนี้นะคะ โอ้โห
นะฮะ เที่ยงคืนได้ ครับท่านผู้ชมครับทีนี้เรื่องของ อืม ใช่
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยอย่างที่เพจดราม่าแอดดิกวันนี้ก็ได้ ลง รูปชุดเครื่องแต่งกายของน้องนิน่านะฮะ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหคดีนี้เนี่ยอย่ามาบอกว่าผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยแต่งกายล่อแหลมอะไรนะ
น้องนิน่าผู้เสียชีวิตแต่งกายมิดชิดรัดกลุ่มมากนะครับ
แต่ผู้ต้องหาเองนี่แหละนะครับคือจะกระทำกับเหยื่อนะครับแล้วก็วางแผนไปก่อเหตุทำร้ายเขาจนได้
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคุณบุ๋มปนัดดาในฐานะประธานองค์กรทำดีนะครับบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่ง
เพราะเห็นชัดว่าน้องนิน่าใส่เสื้อคลุมมิดชิดแต่งกายมิดชิดแต่กลับโดนทำร้ายจนถึงชีวิต
โดยได้ผลักดันกฎหมายนะฮะจะพยายามผลักดันนะครับตลอดจนหาทางป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุฆาตกรรมลักษณะแบบนี้อีกต่อไป
แทนที่จะไปโทษของคนที่ทำความผิดก็จะไปโทษของคนที่ตกเป็นเหยื่อ
ส่วนมากก็จะไปถามว่าเธอแต่งตัวยังไงล่ะเธอไปเดินที่ไหนล่ะ
เขาก็ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนทั่วไป
แต่งตัวเนี่ยแต่ละเคสเนี่ยอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้โป๊เลยนะ
จริงแล้วถามว่าต่อให้เห็นดาราแต่งตัวโป๊ะ
เห็นผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ คุณก็ต้องรู้จักการยับยั้งชั่งใจตัวเอง
เรื่องกฎหมายเนี่ยเราก็ดันจนถึงที่สุดแล้วอะเนาะ
แต่หลังจากนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการการเยียวยา
แล้วก็ในเรื่องของการป้องกันมากกว่าว่าในแต่ละชุมชนเนี่ยนะคะ